ต่อที่เพชรบูรณ์ครับมีเหตุการณ์แอมโมเนียมรั่วในโรงงานน้ำแข็ง
เพิ่งจะคลี่คลายไปเมื่อสักประมาณตีสองตีสามที่ผ่านมานี่เองครับ
ค่ะภาพที่คุณผู้ชมเห็นนี่กู้ชีพกู้ภัยมาเลยครับ

กำลังช่วยเหลือคนที่หมดสติไปหามออกมาข้างนอกโรงงานน้ำแข็ง
เขาประสบเหตุจากเรื่องของแอมโมเนียมรั่วในโรงงาน
นำเร่งนำตัวส่งต่อไปยังโรงพยาบาลนะฮะจากการที่พยายามเข้าไป
ระงับเหตุแอมโมเนียมรั่วในโรงงานน้ำแข็งยั่งยืนอำเภอเขาค้อที่เพชรบูรณ์นะ
โดยหลังจากที่แอลโมเนียมรั่วไหลตั้งแต่ช่วงสักประมาณ ค่อนมาทางบ่ายของเมื่อวานเนี่ยนะฮะ
โรงงานได้พยายามแก้ไขสถานการณ์แต่ว่าปริมาณแอมโมเนียเนี่ยยังคงไหลอย่างต่อเนื่อง
ไหลออกมาครับกลิ่นมันก็เหม็นนะฮะมันก็ฉุนมากนะส่งผลกระทบกับทั้งคนในโรงงานเอง
กับทั้งชาวบ้านเองที่อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงโรงงานเป็นวงกว้างมากนะมันเกิดเหตุสักบ่ายมานะ
สักประมาณสี่โมงเย็นทางด้านของผู้ว่าเพชรบูรณ์นายกฤษคงเมืองเดินทางเข้าไปบัญชาการด้วยตัวเอง
เพราะเหตุการณ์มันไม่สงบลงต้องปิดถนนขนย้ายคนออกจากพื้นที่
ท่านผู้ว่าเพชรบูรณ์บอกว่าปริมาณของแอมโมเนียเนี่ยมันมีมากถึงสองตันนะครับ
เจ้าที่ยังคงไม่สามารถจะเข้าพื้นที่ได้ในโรงงานในขณะที่เกิดเหตุในขณะนั้น
เมื่อวานนะครับนะต้องรอให้ปริมาณแอลโมเนียมันระเหยออกมาจนมันลดลงไปก่อน
แล้วต้องใช้รถดับเพลิงฉีดน้ำเข้าไปสกัดไม่ให้มันฟุ้งกระจายมากกว่าเดิม
แล้วก็ปล่อยให้มันระเหยเจือจางในอากาศเอง
พร้อมกับอบพยพประชาชนในพื้นที่รัศมีห้าร้อยเมตรออกไปอยู่ที่วัดแคมป์สนเป็นการชั่วคราว
ตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยเหตุการณ์ยังไม่สามารถสรุปได้ว่ามันเกิดจากอะไร
ถังมันเสื่อมสภาพหรือเปล่าเอ๊ะหรือว่าเครื่องจักรมันอายุการใช้งานมากเกินไปหลายปีหรือเปล่า
หรือเกิดการบำรุงรักษาที่ผิดพลาดหรือเปล่ายังไม่สามารถสรุปได้
ต้องรอให้อุตสาหกรรมจังหวัดเพชรบูรณ์เข้าไปตรวจสอบ